ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษอิลิแกนซีรีส์นุ่มหอมยาวนานไร้กลิ่นอับชื้น
สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ
เธอเอาขนมเข้ามาทำไมอะ ฮะ อันนี้เหรอเอามาไว้เผื่อไว้กิน
ขออนุญาตนะครับวันนี้ผมขออนุญาตใส่กางเกงขาสั้นนะ
โอ้ไม่ค่อยเคยเห็นพี่หนุ่มใส่ ไม่ค่อยได้ไม่ค่อย

ก็เลยออกจากบ้านก็คือก็เลยใส่กางเกงขาสั้นไปทำงาน อ๋อปกติเธอออกจากบ้าน
เช้าแล้วเธอยาวเลยเหรอ ใช่ก็ยาวเลย

กระทรวงสาธารณสุขก็มีการรายงานสถานการณ์ในประเทศไทย
สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มค่ะ

ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามสิบ ราย
หายป่วยเพิ่ม เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ราย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มค่ะ

ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยหกสิบสอง ราย

จะมีการส่งวัคซีนไฟเซอร์ให้ไทยเพิ่มอีกหนึ่งล้านโดส
โดยเพิ่มจากล็อตที่บริจาคไปแล้วนะคะ
และจะมาถึงไทยวันพรุ่งนี้ หนึ่งจุดห้า ล้านโดส
รวมเป็น สองจุดห้า ล้านโดสนั่นเองค่ะ
จากนี้ยังมีวัคซีนจากประเทศอังกฤษ
ที่จะบริจาคมายังประเทศไทยนะคะ
โดยล่าสุดนายอนุชาบูรพชัยศรีโคศก

ก็มีการกล่าวบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะต้องขอขอบพระคุณมิตรไมตรี
ที่รัฐบาลสหราชอาณาจักร
ประกาศว่าจะส่งมอบวัคซีนของบริษัทแอสตราเซเนกา
จำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่สิบ โดส
ให้กับประเทศไทยค่ะในช่วงต้นเดือนสิงหาคม
ซึ่งก็จะเป็นส่วนช่วยสนับสนุนมาตรการ
การควบคุมการแพร่ระบาดของโรคนะคะ
โดยรัฐบาลไทยนั้นจะดำเนินการตามแผนกระจายวัคซีน
เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชน
แล้วก็นำไปสู่การฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศโดยเร็วที่สุด
ในขณะเดียวกันค่ะเว็บไซต์สื่อภาษาอังกฤษ
สวิสเตอร์แลนด์นะคะก็มีการรายงานบอกว่า
รัฐบาลสวิสเซอร์แลนด์ได้จัดส่งเครื่องเวชภัณฑ์ ยี่สิบหก ตัน
รวมทั้งเครื่องช่วยหายใจนับหนึ่งร้อยเครื่อง
และเครื่องตรวจโควิด สิบเก้า Antigen Test Kit นะคะกว่า หนึ่ง ล้านอัน
มูลค่าเนี่ยรวมกว่า เก้าจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ
เก้าสิบสี่ ล้านบาทค่ะอันนี้ส่งมาให้กับทางการไทย
เพื่อนำไปใช้ในการควบคุมการแพร่ระบาดแล้วก็ช่วยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ด้วย
ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขสวิสเซอร์แลนด์ก็ยังมีการแถลงด้วยค่ะ
ว่าสถานเอกอัครราชทูตสวิสเซอร์แลนด์ประจำประเทศไทย
จะมีการทำงานประสานกับเจ้าหน้าที่ไทยอย่างใกล้ชิด
เพื่อให้มั่นใจว่าเครื่องเวชพันธุ์เหล่านี้
จะถูกจัดสรรอย่างเป็นธรรมบนพื้นฐานความจำเป็น
เพื่อให้เป็นไปตามหลักมนุษยธรรมด้วยนั่นเอง
นั่นแหละฮะวันนี้คุณอนุทินไปรับเองเลย
นะฮะที่ สนามบินวันนี้แต่เช้าตรู่เลยเรามีเสียงคุณอนุทินสักนิดนึงไหมฮะ
ไม่มีเลย นะเพราะเดี๋ยวเรามีแอสตราแอสตราจากอังกฤษก็ช่วยเรามา นะไม่มีนะ
สี่แสนกว่าโดสนะฮะ เรามีไฟเซอร์ตอน นี้เป็นสองล้านห้าแสนโดสใช่ค่ะ มาอีก
แต่มาล็อตแรกเนี่ยล้านโดสก่อน ถูกต้องไหมก็เป็นแบบ ใช่ค่ะ ล็อตแรกเป็น หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้าล้านโดส เนาะ คุณหนุ่มคุณหนุ่มขา ใช่ พี่หนุ่มหนู ไอ้ขนนักแข้งนะพูดจริง
หนูไม่เคยเห็นพี่นั่งหนีบขนาดนี้มาก่อนเลยหนูพูดจริงดูสิ คืออายขนหน้าแข้ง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
ในเอกสารสำนักระบาดของประเทศไทยเนี่ยระหว่างเดือนสิงหาคมจนถึงเดือนธันวาคมนะครับ
โดยมีข้อสรุปครับว่านโยบายล็อกดาวน์เนี่ยมีผลลดจำนวน
ผู้ติดเชื้อใหม่และผู้เสียชีวิตในระยะสั้นไม่มากนักนะครับ
แต่จะไปส่งผลลดจำนวนผู้ป่วยในระยะยาว นี่นะฮะว่าอย่าง
นะครับหากล็อกดาวน์หนึ่งเดือนนะครับคือเริ่มสิบเก้ากรกฎาคมก็
คาดว่าจะสามารถชะลอจุดสูงสุดของการใช้ทรัพยากรถึงต้น
เดือนตุลาคมและหากล็อกดาวน์สองเดือนคาดว่าจะสามารถชะลอจุด
สูงสุดนะฮะของทรัพยากรไปจนถึงปลายเดือนพฤศจิกายน ซึ่งหาก
มาตรการล็อกดาวน์ได้ผลมากขึ้นนะครับเช่นจากที่ช่วยลดค่า
การติดเชื้อได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์น่าจะสามารถชะลอจุดสูงสุดของ
การใช้ทรัพยากรได้ประมาณสองสัปดาห์แต่ขนาดของการระบาดโดย
รวมนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงไปมากนักนะฮะ และถ้ามาตรการวัคซีนนะฮะในให้
วัคซีนในผู้สูงอายุได้ผลดีเนี่ยนะครับในเวลาไม่เกินสองเดือน
นะครับก็น่าจะช่วยคงให้ความชุกของการใช้เครื่องช่วย
ใจไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย รายต่อวันนะฮะและ อุปอุปอุปอุปติการเหรอฮะขอขออภัยนะ
ใช่ อุบัติการนะฮะอุบัติการเอาโทษนะผมมองไม่ค่อยเห็นอุบัติการ
นะฮะเสียชีวิตเนี่ยไม่เกินสองร้อยลายเนี่ยนะครับก็คือว่าอย่างนั้นนะฮะ
ก็คือเป็นเป็นเรื่องที่เขากำลังจะพยายามบอกว่า
คือผลจะไปเกิดขึ้นระยะยาว

เนี่ยนะฮะ โอเค
คุณพระดำวันนี้คุณมีอะไรบ้างไหม
ก็อีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพายุฮะ

ช่วงนี้ฝนตกเกือบ ทุก วันเลย ฝน ตกเยอะเหลือเกิน
ถ้าสมมุติเราดูที่แม่น้ำโขงวันนี้

เขาบอกยังพอเอาอยู่ยังไม่ท่วม

น้องใครรุ่มแม่น้ำโขงยังไม่ต้องกลัวท่วมเพราะว่า
แต่ที่เขาลุ้นกันมาเนื่องจากประเทศจีนเนี่ย

เมื่อน้ำท่วมปุ๊บประเทศจีนเปิดเขื่อนปุ๊บ

นั่นอันตรายแต่ถ้าวันนี้แม่น้ำโขง

นั่นโอเค วันนี้รู้สึกระดับแม่น้ำโขง ค่ะ
อยู่ที่เกือบแปดเมตรเจ็ดจุดกว่า

ถ้ามันยังไม่ถึงเก้าเมตรสิบเมตรยังไม่ต้องเป็นห่วงเท่าไหร่

สิงหาคมนี้เป็นต้นไปเนี่ย

ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถกำหนดได้ด้วยนะ

เรามีแต่การตั้งข้อสังเกต

เข้าประเทศไทยเนี่ยสามลูก

สิ่งหนึ่งที่เราเป็นคนไทยจะต้องจับตามองกันเนี่ย

คุณเฝ้าดีนะฮะสี่สิบจังหวัด

จังหวัดนี้มันก็จะเสี่ยงน้ำไหลหลาก

ช่วงสิงหาคมถึงตุลาคม ช่วงเนี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณสัก สองถึงสาม ลูก อิทธิพลเนี่ย
พายุครั้งนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยทั้งสี่สิบกว่าจังหวัดเนี่ยอย่างแรกเลย
ฝนมันจะตกอย่างสม่ำเสมอคือมันอาจจะไม่ใช่หนักตุ้มเลยนะ
แต่มันจะตกเหมือนทั้งวันอะเมม มันก็จะมีฝนสะสมถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อฝนมันตกอย่างสม่ำเสมอปุ๊บ
การระบายมันจะเริ่มยากอืมมันจะเริ่มยากพอสมควร แล้วก็ทางภาคตะวันตก
สิ่งที่น่ากลัวของภาคตะวันตกคือมันจะมีฝนตกชุกในภาคตะวันตกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันก็จะส่งผลว่าเอาละเมื่อฝนมันเยอะน้ำมันเยอะมันก็จะลงเขื่อนมากขึ้น
อืมอันนี้แหละคือสิ่งที่น่ากลัวซึ่งการพยากรของกรมอุตุนะครับ
กรมชนประธานเนี่ยเขาบอกต้องจับตาพายุแล้วก็สถานการณ์น้ำฝนเนี่ย
เพื่ออะไรครับเพื่อจับตาการจัดการน้ำในเขื่อนก่อน

น้ำในเขื่อนเนี่ยไม่ให้กระทบกับประชาชนบริเวณใกล้เคียงกรณีมีน้ำมาก
แล้วก็เพื่อเก็บกักน้ำไว้ในกรณีที่เราไม่มีน้ำกัน
โดยในช่วงถึงวันที่สองสิงหาคมเนี่ยเอาสองสิงหาคมนี้ก่อนเนาะ

ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงทำ
ให้บริเวณภาคเหนืออะภาคเหนือของเราก่อนภาคตะวันออก
จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่เพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังฮะระวังเกี่ยว
กับพื้นที่ที่เสี่ยงน้ำหลากน้ำล้นตลิ่งซึ่งในภาพรวมในสิงหา
จังหวัดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอำเภอห้าร้อยสามสิบแปดตำบล ต้องเตรียมรับมือแล้วนะเขาบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโครงการชลประทานเนี่ยได้ติดตามตรวจสอบคือดีอย่างหนึ่งในช่วงช่วงช่วงต้นปีที่ผ่านมาเราค่อนข้างจะแล้ง เราแล้งเขาก็มีการไปซ่อมแซมแนวเกิดตามบอืม ริเวณแม่น้ำกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำเพื่อเตรียมรับมือว่าเอาละปี
เนี้ยน้ำมันอาจจะ ไหลหลาก แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะท่วมกันหลายๆจุด นะฮะอันนี้คือภาพจาก รู้สึกริมแม่น้ำโขงเมื่อกี้นี้ภาพเมื่อกี้นี้คือน้ำยังยังยังไม่ได้สูงถึงขนาดที่แบบว่าเอาไม่อยู่อะก็ยังเอาอยู่อะ ค่ะ หรือว่าจริงๆแล้วพี่หนุ่มเตรียมตัวเพราะว่าใส่กางเกงขาสั้นมาเพราะว่า รู้ว่าฝนจะตกฝนจะตกไงฝนจะมาจริงๆนี่พี่ตากล้องต้องต้องสักนิดนึงเพราะว่าปกติพี่หนุ่มยังไม่เคยเอาอีกแล้ว

รู้สึกไม่มั่นใจ โอ้ปิดเป้าเนอะ เมื่อก่อนเธอชอบ
คนนี้คนนี้กะนั่งอ้าขา คุณผู้ชมบอก นี่บอกคุณหนุ่มว่าน่ารักดีชอบมาก

มีใครส่งอะไรมาบ้างฮะวันนี้คุณหนุ่มแต่งตัวเหมือนเด็กวัยรุ่นเลย

ตายพี่ลองหันข้างหลังสิไม่มีเลย

เนียนข้างหลังเนียนแต่ข้างหน้าขนมีนิดนึง

เอากับ อ้าวนะครับ
ไปดูกรณีของชายหัว

เวลาที่เขากลัวโป๊ไปหาผ้ามาให้หนุ่มคุมไป

โชว์ชุดโชว์ชุด ก็ประมาณ นี้อ่า

ก็คือขับไปชนรถซีวิก
หลังจากนั้นเนี่ยคนในรถกระบะเนี่ยเดินลงมาแล้วก็ใช้มิดดาบนะฮะปีนขึ้นไปบนหลังคา

แล้วมีชายอีกคนนึงหัวเกลียน

กลางถนนกันแบบนี้เลย เฮ้ยอะไรวะน่ะ ถ่ายคลิปป่ะ ถ่ายคลิปป่ะ เนี่ยครับ อุ้ย ขึ้นมาแล้วนะขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ เฮ้ย อืม นี่
เห็นไหม ไปได้ป่ะหนีไปได้ป่ะ เนี่ย ทำไมอย่างนั้นน่ะ
ก็นี่ไง ใช่ แล้วก็เบียด เหมือนเขาขับไล่กันมาก่อนตั้งแต่ ก่อนที่ จะเห็นในกล้อง
เบียดจนกระทั่งรถคันนั้นก็ขึ้นไปนั่นน่ะ
นี่นี่เห็นไหม ฟันเห็นไหมล่ะฟันเห็นไหมล่ะเออฟันเห็นไหมล่ะเออนี่นี่ เห็นไหม มีดาบนะ และดูชาย คนเรา ใจร้อน ฟันเขาอย่างนี้
อีกคนนึงนะนี่กระบะป้ายแดงนะดูชายคนนั้นเดินมาแล้วเห็นไหมถือปืนเห็นไหมนั่นน่ะ เออเดินมาสะพายสะพายย่ามเห็นไหม เออ ในรถเขาเปิดประตู เออเนี่ย
คือเรียกว่าไม่กลัวอะไรเลยไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลย
โอ้โห เนี่ยดูดิดูดิ
เนี่ยนะครับจากกรณีที่โลกออนไลน์นะครับเขาเผยแพร่คลิปวิดีโอครับ
เป็นภาพเหตุการณ์ชายสองคนขับกระบะป้ายแดงครับไปชนรถซีวิกนะฮะ

บริเวณก่อนถึงแยกประเวทกรทมเนี่ยแหละฮะ
แล้วก็ใช้อีดาบเนี่ยนะฮะฟันไปที่รถเนี่ยหลายครั้ง

ท่านก็เป็นผู้กำกับอยู่ที่สนประเวศ

ก็พบว่าผู้เสียหายเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปแจ้งความนะครับ
ตอนนี้กำลังให้ฝ่ายสืบสวนเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่นะฮะ
เพื่อตามตัวเจ้าของรถเนี่ยมาสอบถามถึงรายละเอียดต่างนานา
และจะมีการดำเนินการกฎหมายต่อไปนะครับ
ทั้งนี้รายงานข่าวก็แจ้งว่าตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะครับ
พบผู้ที่ครอบครองรถกระบะคันดังกล่าวเป็นเจ้าหน้าที่
ส่วนจะเป็นสังกัดใดตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวล่าสุดอีกแล้วนะฮะ

พันตำรวจโทชลินอิ่มเอมนะฮะ

รองกับการสอบสวนสนประเวศ
บอกว่าจากการสอบสวนเรื่องราวดังกล่าวนะฮะ
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมก็คือเมื่อวานนี้ถูกไหม
เวลาประมาณสักหกโมงเย็นครับบริเวณแยกอ่อนนุษย์นะฮะ
โดยดาบตำรวจอดีศรขอสงวนนามสกุลอายุ สี่สิบสี่ ปี
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสพหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
ขับรถกระบะมากับลูกน้องชื่อว่าชาคลิน
โอ้โหชื่อเพราะไหมชาคลิน
ขอสงวนนามสกุลเช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่าอาย
นะฮะอายุสามสิบแปดปีเนี่ยถือมีดนะฮะ
เพื่อจะไปซื้อของแถวลาดกระบังแล้วไปเจอกับรถเก๋งคันนี้
จากนั้นมีการขับรถปาดหน้ากันนะครับจนมีการเฉี่ยวชนกันท้ายรถ
ซึ่งรถเก๋งเนี่ยไม่ยอมหยุดรถนะฮะทำให้รถกระบะไล่ตาม
พอไปถึงจุดเกิดเหตุดาบตำรวจขับปาดหน้าเพื่อให้หยุด
แล้วลูกน้องก็ลงไปทุบรถเก๋งคันดังกล่าว
ยืนยันนะครับว่าคนที่ทุบรถไม่ใช่เจ้าที่ตำรวจนะฮะ
แต่เป็นเพื่อนของลูกน้องของดาบตำรวจคนนี้
เบื้องต้นครับมีการแจ้งข้อหาผู้ขับรถทั้งสองฝ่ายนะครับ
ในความผิดการจราจรทางบก
ส่วนนายชาคลินซึ่งเป็นลูกน้องของดาบเนี่ยนะครับ
ก็แจ้งในข้อหาทำร้ายร่างกายและทำให้ทรัพย์สินเสียหาย
และตัวเขาเองนะครับก็มีหมายจับของศาลสมุทรปราการอยู่แล้วด้วย

ชาคลินติดโควิด
ว้ายแล้วชาครินลงไปทำอะไรแบบนั้น

ก็คือคนตรงนั้นก็คือต้องกักตัวต้อง
โอ้โห เนี่ยคือเอางี้นะคือคือคือคือขออนุญาตนะ
คือเท่าที่อ่านข่าวแล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้มีการไปตรวจสอบข้อมูลที่เท็จจริง

แต่ถ้าตามข่าวแบบนี้ในมุมของดาบตำรวจขับรถปาดหน้า
เหมือนกับมีการขับเฉียวชนท้ายรถก่อนแล้วไม่ยอมหยุดรถ

แต่สุดท้ายแล้วเป็นตำรวจก็ไม่ควรจะทำแบบนี้นะ

ลูกน้องเนี่ยติดโควิด ก็คือ

ที่ไปด้วยกันเนี่ยบอกเป็นลูกน้องของดาบเนี่ยไม่ได้เป็น

แต่เป็นโควิดแทนไม่ได้เป็นตำรวจแต่เป็นโควิด

โอ้คือ แล้วตำรวจไปทำร้ายประชาชนอย่างนั้นก็ไม่ได้
แล้วดาบเนี่ยถือปืนไป

เพราะมันเปรี้ยงปร่างโดนประชาชนมาหลายทีแล้ว

ที่เป็นตำรวจแล้วเอาอาวุธปืนพกไว้

ก็ไปยิง เขา จนตอนนี้เขายังพิการอยู่เลยไป ยิงเขา

เรื่องนี้เคยมีการสอบถามไปทางฝั่งฝั่งของตำรวจหลายครั้งแล้ว
กรณีที่ตำรวจที่อยู่นอกอยู่นอกราชการนะ
ใช้คำว่าอยู่นอกราชการ ที่ยังไม่ได้มีการปฏิบัติ ปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ไม่ได้อยู่ปฏิบัติหน้าที่

แต่อันนี้คือต้นสายปลายเหตุเป็นยังไงเราไม่รู้นะ
แต่ในมุมการที่อยู่ดีตำรวจชักปืนออกมาเดินถือวนไปรอบรถ

กับด้วยเขตที่ว่าแค่ขับรถเฉียวชนกันเนี่ย

เพราะถ้าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับตำรวจเป็นคนข้างนอก
ตำรวจก็ต้องมาบอกว่าก็ต้องใจเย็นถูกไหม
แค่เฉียวชนกันเองแต่นี่เป็นตำรวจซะเองอะ
ก็ ไม่รู้ว่า ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นสิ่งที่ทำไป

ใกล้ถึงวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยจะออก
หนึ่งในความหวังก็คือแม่น้ำหนึ่งฮะ
ซึ่งจริงแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะค่อยประกาศทีละตัวทีละตัวทีละตัว
รู้สึกว่าตัวสุดท้ายเนี่ยจะของงวด
ใช้คำว่างวดได้ไหมงวดหนึ่งสิงหาคมเนี่ย
ตอนแรกนางบอกนางจะงดงดจุดทูบ
จะงดจุดทูปให้แฟนเนี่ยนะครับ
ซึ่งแม่น้ำหนึ่งเนี่ยเขาไลฟ์สดวันนี้ยี่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยพร้อม
บอกว่ารัฐบาลไทยตัวสุดท้ายนะครับ
ซึ่งการจุดทูปเป็นอาชีพของหนึ่ง
อาจจะทำให้คนถูกใจไม่ได้
แต่จะทำต่อไปเรื่อย
ไม่รู้ว่าอนาคตจะขึ้นหรือลง
แต่วันนี้ได้เงินจากคนซัพพอร์ตคือลูกค้า
จากทุกคนจะไม่ยึดติดอะไร

จริงว่าวันนี้ที่จริงแล้วนางมีการไลฟ์ของนางด้วยว่า

นางเขาบอกว่าอย่าไปยึดติดอะไรจะดังไปแบบนี้ตลอดหรือเปล่า
ชีวิตคนเรามันก็มีขึ้นมีลงเนี่ยแหละเราช่วยคนยากไร้กว่าเรา
เผื่อวันหนึ่งสมบัติไปแจกข้าวแจกของให้คนลำบากทุกเขา
ก็จะจดจำเราเวลาที่เขาทุกข์แล้วมีคนมาช่วยเขาก็จะจดจำเรา
หากเราขับรถไปยางแตกเขาจำได้ว่าเราเคยช่วยเขา
เขาก็จะมาช่วยเรานะบางทีคนเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน
เขาบอกไอ้การจุดทูปของเขาเนี่ยก็เป็นเหมือนสิ่งที่เขาต้องทำมาตลอดอยู่แล้ว
บางทีเนี่ยไอ้การจุดทูปเนี่ยอาจจะทำให้ใครถูกใจได้ไม่หมดหรอก
นะแล้วก็แต่นางก็ยืนยันว่านางจะทำต่อไปเรื่อย
เพราะว่าอนาคตก็ไม่รู้มีขึ้นมีลงล่าสุดงวดนี้แม่น้ำหนึ่ง
ล่าสุดในล่าสุดอีกใช่ไหม ยี่สิบเก้านะหนุ่มนะบอกว่าชอบเลขสี่
อืม ชอบเลขสี่ ก่อนพาไปจุดทูปเก้าดอกตอนแรกก่อนที่นางจะจุดทูป
นางไปจุดทูปเก้าดอกก่อนที่ปู่อนันตนาคาราชแล้วนางก็ล้วงหายปิงปอง
อันนี้ใช่ไหม นางล้วงหายปิงปองขึ้นมา ล้วงหายก็ล้วงหายเฉยๆก็
ล้วงอย่างเงี้ยผมก็ ตกใจว่าล้วงอะไร ล้วง โอ้ยหนุ่มถ้าเป็นไม่เคยล้วงตีหนุ่มตัวตัวมือปั๊บปั๊บปั๊บ คุณก็
ต้องพูดให้มันเร็วๆเออล้วงไหก็ล้วงไห ล้วงไห คุณพูดอย่างนี้มันก็ ไอ้หนุ่มอีผี ก็คือล้วงไหปิงปองเป็นเลขสี่ตัวเนี่ยย้ำว่า
นอกจากนี้นักเสี่ยงโชคยังไม่พลาดนำเลขบัญชีของแม่น้ำหนึ่งเนี่ยมาโพสต์
ช่วยกันทำบุญร่วมสร้างวิหารให้ครูบาไก่รู้สึกจะเป็นวัดป่าปฐม
ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะฮะนี่
ไปดูซิเลขที่เขาหยิบออกมาคือ
เมื่อกี้ที่เขาชู เนาะ แต่มัน กลับฝั่งอยู่นะเมื่อกี้ เขาชูมาแล้วไง

ไหนดูสิ เอา วันนี้ใครมา ทำแทนนะ มีสี่อยู่ในนั้น
ซีมาโรชั่นนะแสบมากนะครับผม
หนึ่งเก้าหกสี่ เออ หกสี่
นะหกสี่หนึ่งเก้า

ล้วงหาย เนี่ยนะ

ใช่น้องซีม่าปกติอยู่ในตลาดสด

เป็นชอบเต้นถ้าพี่จะเห็นในในตลาดสดที่แบบชอบเต้นเนี่ยนะคะ
คนนี้จะเป็นคนนำเต้นตลอดสามแซ่บก็เหมือนกัน
จริงป่ะ นางจะนำนางอยู่ในสามแซ่บนางอยู่ในตลาดสด ดีมาก
เวลาที่ ไอ้ซิกมาที่มันชอบยุให้ผมเต้นน่ะเหรอ อยู่นี่ แองจี้น้อยอะ

โอ้โหไม่ได้เลยตอนวัยรุ่นเนี่ยมันต้องโชคโชน
โชคโชนในเรื่องของการแบบว่า
ร้องไห้เลย
ไปเรื่องนี้สาวน่าจะชอบเลขนี้กันดี
ถ้าคุณมีเอวแบบว่าสิบแปดนิ้วคุณจะว่ายังไง
มีคนเอวสิบแปดนิ้วจริงนะคุณผู้ชมค่ะ
รถเมย์เอวเท่าไหร่ ยี่สิบสามยี่สิบสี่

อันนี้สิบแปด คือน่าจะแค่นี้สิบแปดจิ๋วเดียวนะพี่นะ
แต่เธอคนนี้เนี่ยเขาเป็นแบบว่าอยู่ร้านชานมค่ะที่เวียดนาม

ขดตรงตรงแล้วล่ะคงต้องเป็นตรงตรงมาแบบนี้ มันมันมันเล็ก
แต่จริงเวลาใส่คอเสร็จอะค่ะถ้าเป็นผู้หญิงอะ
เวลาแบบดึงตึงแบบแน่นทีนึงมันจะเละ
ที่สงสัยเนี่ยทำไมในนั้นเราเบลอหน้าเขา
แต่ว่าในในจอเมื่อกี้ที่ตอนเป็นภาพวิดีโอเราไม่เบลอเขาล่ะ

ใครว่าตอนนั้นพี่เคยปุ๊กโกะไง

ตายค่ะแม่หนูตายทำไมวันเกิดนางอยากสวยไง
นางรัดใหญ่รัดรัดรัดสักตุยค่ะ

ยายแหวนปวลิสาไง พี่แหวนเอวเล็กมาก

ว่านางก็จะเป็นลมเนี่ยแหละ เพื่อความสวยผู้หญิงจะทนได้ค่ะแบบ คือคือคือคือ น้องในทวิตเตอร์อย่างสายลมที่พัดเป็นวงกลมเนี่ยทำไมก็ถึงไปแคปภาพ
เร็วเนอะ เนี่ยคือเขาเอารูปที่ผมยืน กางเกงขาสั้นมาละ ลงเป็น คลิปด้วยนะ แล้ว มันทำยัง ไงอะถึงจะ ทำได้อะ นาง ก็เก่ง เนอะ เออ ทำไม เมื่อ กี้นี้ ถ้าดูในมือถือพี่พี่หนุ่มเวลาดูในมือถืออะค่ะ เวลาแคปปั๊บ นี่ไงกดปุ๊บแป๊บเดียวเลย แล้วรัว ๆต้องนิดนึง เออเขาบอก พ่อยืนต้อง แบบแคปไว้นิดนึงนี่คนในทวิตเตอร์ชมคุณพี่ตลอดทุกวัน คุณหนุ่มหล่อมากค่ะคุณพ่อหล่อมากค่ะอย่างเงี้ย อืม เออนี่ นี่ นะโถหนุ่ม เล่าเดี๋ยววันนี้หนุ่มเล่าข่าวทั้งวันแล้ว
เหมือนเด็กยี่สิบห้าเห็นป่ะมันครึ่งหนึ่งของชีวิตเธอ เลยเห็นป่ะล่ะ เออเนี่ยเธอ เหมือนเด็ก ยี่สิบห้าเดี๋ยว เดี๋ยวได้ใส่บ่อยๆเดี๋ยวใส่มาบ่อยๆอย่าว่านะจะใส่มาบ่อยๆแล้ว เพราะบางทีใส่กางเกงขายาวบางทีก็อึดอัดเหมือนกันนะ เออก็ถือว่า อ้าว อืม
เรานั่งอยู่ในบ้านแล้วคุยกันแล้วกันเนอะ นี่ให้ดูนี้ก่อนตอนนี้เรามีมาตรการในการตรวจนะครับ ใช่
เวลาที่เราจะขึ้นตึกหรือไปทำงานที่ไหนเนี่ยเขาจะมีสถานที่แต่ละที่ นะฮะ
ก็จะมีเนี่ยก็จะตรวจเป็นเดือนอย่างนี้ก็จะมีตรวจอย่างนี้นะครับ
อ่าเขาจะมีการแต้มว่าวันไหนนี่ผมแถมผม สามวันติดเลยคนละที่ อ่า
นะก็จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้นะครับ ได้นี่คุณผู้ชมถามมาอยู่นะว่า
แบบน้องแองจี้หายไปไหน ก็คืออย่างนี้ ใช่ค่ะ พูดได้ใช่ไหม
คือจริงก็คือแองจี้ก็มีโอกาสได้แบบว่า
ไปพบเจอกับผู้ที่แบบว่าติดเชื้อโควิดน้องก็เลยกักตัวอยู่ตอนนี้นะคะ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ตัวแทนตัวแทนก็เลยเป็นซีม่ามาช่วยงานเรา
การที่คุณแองจี้เข้าไปเจอเขาเจอยังไงรู้ไหม อืม
เขานั่งรถนะฮะนั่งรถเนี่ย ขับรถมาจากที่ที่อีกที่หนึ่งเนี่ย
มาที่ไทยรัฐเนี่ยพนักงานขับรถเนี่ย
มาตรวจก่อนขึ้นตึกเนี่ยสองขีดเป็นโควิด ใช่
อ่าแล้วคุณแองจี้ก็นั่งมาด้วยน้ำก็นั่งมาด้วย
ก็คือน้องที่อยู่ในทีมงาน ทีมงานฉันทั้งหมด เออเนี่ย
ก็คือสามคนก็เลยต้องกักตัวไป ส่งกำลังใจให้แองจี้นะครับว่า
ก็ขออย่าให้ติดนะเนอะ ถูกค่ะ
เพราะว่านั่งอยู่ในรถคันเดียวกันคุณมดดำก็เคยนั่งอยู่กับคนขับรถ
ขับรถเหมือนกันเป็นพนักงานขับรถของคุณถูกไหมฮะ
แล้วตอนนั้นก็กักตัวไปเหมือนกัน กักตัวไปสิบสี่วัน คุณก็ไม่ติดถูกไหม
เออก็มันก็ไม่ได้ติดง่ายอะถ้าสมมุติภูมิเรามีพอสมควร
ผมว่ามันผมว่าไม่ได้เกี่ยวหรอกผมว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของการที่คุณใส่หน้ากากอนามัย
แล้วเขาต้องใส่เราต้องใส่อันนี้คือน่าจะปลอดภัย
นั่นแหละก็มีทีมทีมบีมาช่วยอยู่นะคะก็เป็นพี่ๆน้องๆที่โพลีพลัสของเรานี่แหละก็มาช่วยกัน
อืม นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้า นะคะ
ฮาน่าสุดทนประจานมิจฉาชีพในคราบแม่ค้ากับป้าปุ้ยนะ

พี่ปุ้ยพี่มนต์วัน เนี่ยพี่ไม่พี่ไม่พี่ปุ้ยเนี่ยเขาไปไปไปไปไปแจ้งความเรื่องของคุณสนธิยาแล้วนะ เออที่เอารูปเขาไปร้องกับตำรวจนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะเดี๋ยวกลับมาฮะ อ๋อเหรออ๋อ
อ้าวแน่นอนอย่างตอนนี้วินาทีนี้เราก็ต้องช่วยกันอะเนาะคนละนิดคนละหน่อยคนละไม้คนละมือ
ฮันน่าทัศนาวลัยนางโพสต์เดือดเลยเล่าเรื่องราวการช่วยแม่ค้า
คนลำบากเยอะถ้าพอมีโอกาสช่วยใครได้ก็ช่วยนั่นแหละ แต่นางก็ยามวิกฤตโควิดเนี่ยนางก็จะนำไปบริจาคหมายถึงซื้อตรงนี้เอาไปบริจาคต่ออีกทอดหนึ่ง
นี่คุณดู นะฮะปรากฏคือนางซื้อไปแล้วแต่ปรากฏว่าจ่ายเงินทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่ส่งของให้นาง พร้อมกับข้อความว่าเตือนภัยสังคมมิจฉาชีพในคราบแม่ค้า ค่ะ
นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ติดต่อไปตามของแล้วเงียบเฉยบล็อกนางเลยค่ะไม่อ่านไม่ตอบไม่ส่งที่เหลือ เมเช็คซิมีป่ะ
เพราะวันนั้นที่พี่ฮาน่าลงอะรถเมย์ก็ดูเหมือนกันตอนแรกนะพี่ฮาน่าลงทีแรกยังไม่ได้มีรายชื่อร้าน อันนี้ขาย
เขาลงที่แรกเนี่ยคือเหมือนเป็นแค่ถามเฉยว่าเอ๊ะคนอื่นเจอแบบลักษณะเดียวกับเขาแบบนี้ไหมเขาก็เลยบอกออกมาพูดว่า
อย่างนี้คือเขาอุตส่าห์แบบว่าอุดหนุนไปเขาก็เลยกลายเป็นว่าจะมีแม่ค้าจริงหลายคนจะกลายเป็นปัญหาเพราะว่าบางคนก็จะไม่กล้าสั่งสินค้าจากร้านไง
เพราะไม่รู้ว่าจะส่งจริงหรือไม่จริงพี่น่าเลยบอกว่าให้ออกมาคนที่บอกว่าจะส่งของให้เขาปรากฏว่าถ้ายังไม่มาไงคะพี่
เลยมี การมี รายชื่อออกมาเลยอันนี้ นางก็จะเอาเรื่อง นางก็บอกว่าถ้าโอนเงินคืนภายในพรุ่งนี้ตามที่ตกลงกันไว้จะไม่เอาเรื่อง
นอกจากนี้ยังมีอีกเยอะฮะหลายร้านที่มีพฤติกรรมหลอกขายของแล้วไม่ส่งของเนี่ย
ใครเจอลงบอกเตือนไทยท่านอื่นด้วยจะได้กันกันไว้ สั่งของตอนนี้ต้องระมัดระวังกัน ค่ะ
มิจฉาชีพเยอะทำเป็นกระบวนการเลยนะฮะเช็คดีดีเก็บเงินปลายทางยังมีกล่องเปล่ามาเลย
อุ้ย ชื่อเดียวกันเลยเขาบล็อกรถเมย์เหมือนกันพี่ เมย์ซื้ออะไรไป เหรอเขาบอกว่าเมย์เหรอ
ชื่อเดียวกันเพราะรถเมย์ก็ซื้อคนนี้ คนที่เมื่อกี้พี่ฮันน่ามีขึ้นมาในจอเมื่อกี้นี้ อุ้ย
รถเมย์ซื้อเหมือนกัน ช่วยมะม่วงเดี๋ยวเล่าก่อน ไปซื้ออะไรเขา
อินสตาแกรมอินบ็อกซ์มาหาเราก็มีโอกาสเราก็จะช่วยเขาซื้อ
มีทั้งมะม่วงแล้วก็มะม่วงกวนก็ส่งมา

มะม่วงกวนไปเป็นชาติแล้วอะน่าจะเป็นเดือนไม่ส่งมา

ซื้อไปหลักร้อยค่ะไม่ถึงพัน
เสร็จปุ๊บน้องก็เดี๋ยวจะส่งมะม่วงมาเขาก็จะบ่ายเบี่ยงใช้วิธีการ
คือโอเคเดี๋ยวส่งมาให้นะลูกหนูไม่สบายแล้วก็ไม่ส่งมา
ก็หายไปอีกหนูก็ถามน้องส่งออกมาหรือยังนะคะ

เดี๋ยวส่งให้นะคะพี่ยังจะเอาไหมไม่งั้นหนูจะโอนเงิน
บอกเฮ้ยถ้าเตรียมของแล้วไม่เป็นไรส่งมา
หันมาดูอีกทีเมื่อกี้หันไปเห็นรายชื่อพี่ฮาน่าเกิดก็

บล็อกน้องเหมือนกัน บล็อกหนูไปแล้วพี่

ชื่อเดียวกันคนนี้ไม่ได้เลยคือคุณทำแบบนี้เอาจริงนะ

ก็ซื้อรถเมย์ก็ซื้อเพราะว่าเราจะเห็นว่าเขาลงเหมือนกันไง
ดังนั้นเนี่ยเราเราช่วยจริงแล้วพอทำแบบนี้

ช่วยไปตามติดกบเงียบกริบกรนรงเดชบอกเนี่ย
แสดงว่าคนนี้เล่นหลายคนเลย
มะม่วงกวนเห็นไหมมะม่วงกวนกับมะม่วงสด
แล้วเอารูปคุณยายกับรูปเด็กมาหลอกเราทั้งนั้นเลยข้างใน
ส่งรูปแบบมะม่วงกวนมีคุณยายเนี่ย
พี่เราชอบดูแบบรายการพี่มากเลยค่ะ

อย่างนี้ พี่ นี่คนเดียวกันบล็อกเหมือนกัน เรียบร้อย
ได้ให้ดูได้ก็เขานั่นอ่า

คือแบบเมื่อกี้เห็นชื่อไงชื่อคุ้นว่าแบบ

ไปแล้วไง คนข้างบนอะเมื่อกี้เนี่ยเอาของพี่ฮาน่าขึ้นก็ได้คนนี้เหมือนกัน
คนเดียวกันชื่อนี้เลยเมื่อกี้

มึงก็ซูมซะแบบว่าเออ

พอเห็นชื่อไงมันแบบมันคุ้นกันอะ
หายไปเลยก็คืออันนี้ก็คือเนี่ยไม่ตอบ

อันนี้เขาปิดไพรเวทเลยก่อนหน้านี้แบบเวลาเข้าไป
ดูเราจะเห็นไงว่าเขาจะมีรูปมีอะไรแบบ ไม่ดีเลยแบบ คือก็ยังไงก็บอกว่านางก็แบบว่าแรกๆนี่ก็บอกอยู่ยาก
ยุคนี้จริงคือมันก็มีโอ้โห

โดนคนนี้เหมือนกันไหมคะ ไม่เขาบอกว่าเขาปลูกมะม่วงอยู่แน่เลยค่ะพี่
อะไรนะ เขาปลูกมะม่วงอยู่ แต่เขาโชว์รูป

มันก็จะทำให้คนที่อยากช่วยจริงเขากลัวนะ
เราบอกจริงบางทีมันแบบช่องทางการ
ที่แบบว่าเราจะเป็นมิจฉาชีพแบบนี้มันก็ไม่น่ารักนี่
คุณกรเขาก็พูดไงเขาก็บอกว่าเนี่ยโดน
ให้ช่วยซื้อมะม่วงไปช่วยไปสามสิบกล่องเงียบกิบ
งานนี้ฮันน่ารีบตอบกลับว่าน้องไปหลายคนมากเลยค่ะที่รู้จัก
เพื่อนก็รู้จักก็สั่งไปเงียบกริบเช่นกัน

หนึ่งคนแล้วชื่อเดียวกันเป๊ะมะม่วงกวนเหมือนกัน ไปเถอะ

แต่เราไม่อยากให้เขาไปทำแบบนี้กับคนอื่นค่ะจริง
ไปเรื่องของคุณปุ้ยมนต์วันยังไงนะ
เอาเรื่องนี้กันสักนิดหนึ่งทนายนิด้าค่ะหรือว่า
นางสาวสรรญาหวังสุขเจริญพร้อมด้วยพี่ปุ้ยพี่มนต์วันของเรา
ก็เดินทางเข้าพบกับพันธุ์ตำรวจโทพิชัย
มีอัดมั่นนะคะท่านเป็นรองผู้กำกับการสอบสวนสนดุสิต
เพื่อจะให้ดำเนินคดีกับนายสนทิยาสวัสดีค่ะ
ที่ปรึกษาประธานคณะกรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรม
และสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราชดร
กรณีที่นายสนทิยานั้นยื่นหนังสือให้กองบัญชาการตำรวจนครบาน
ตรวจสอบดาราแล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้อง
ที่ออกมาคอเอาท์เรื่องของการทำงานของรัฐบาล
ในข้อหามินประมาทโดยการโฆษณานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ทางด้านพี่ปุ้ยพี่วันก็เปิดเผยค่ะบอกว่า
เข้ามาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีกับนายสนทิยา
หลังจากนำภาพของตนนั้นไปโพสต์ให้ประชาชนเกิดความสับสน
และเข้าใจผิดในเรื่องของการฉีดวัคซีน
ถึงแม้ว่าจะไม่มีฝ่ายเห็นต่างโทรมาต่อว่า
แต่ตนมองว่าเรื่องแบบนี้ควรแสดงความรู้สึกได้
ทั้งนี้ก็ยืนยันว่าที่ตนโพสต์ลงอินสตาแกรมทั้งหมด

เป็นเพียงการแสดงความรู้สึกของประชาชนเท่านั้น
ซึ่งการแสดงความรู้สึกไม่ควรกลายมาเป็นความผิด
ที่ผ่านมาเนี่ยตนก็โพสต์เรื่องราวความรู้สึกมาโดยตลอด

ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแนวทางให้กับดาราคนอื่นด้วยหรือไม่
แต่ยืนยันว่าจะรับคำขอโทษ
เป็นเครื่องช่วยหายใจให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เท่านั้น
จะแจ้งความดำเนินคดีกับนายสนทิยาในฐานความผิดหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
เนื่องจากว่ามีหลักฐานชัดเจนส่วนเรื่องของการแจ้งความเท็จ
ต่อให้พนักงานสอบสวนเป็นผู้ตรวจสอบว่า ต้องให้พนักงานสอบสวนเป็นผู้ตรวจสอบค่ะ
เข้าข่ายการกระทำความผิดหรือไม่ซึ่งถ้าพบว่ามีความผิดก็จะดำเนินการในทุกข้อหาให้ถึงที่สุดนั่นเอง

นิดหนึ่งฮะ ทำให้ประชาชนหลายคนก็เกิดความเข้าใจผิด เพราะว่าทุกภาพที่ออกไปทางสื่อค่ะไม่ว่าจะแบบทั้งโทรทัศน์วิทยุสื่อออนไลน์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งใน
บุ๊กของคุณสนธยาเองเนี่ยก็จะมีชื่อแล้วก็ภาพของพี่ปุ้ยเป็นหนึ่งในยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบห้าคนนั้นค่ะ อืม นั่นแหละก็คือพี่ปุ้ยนะฮะ นะคะ

ไม่ก็เห็นว่าคุณสนทิยาไงกับทางปุ้ยนี่ไง

ลูกของมดดำเหรอ เออ

มีอยู่ในนั้นนะ รูปฉันโอเคไหม
โอ้โหรูปนี้หกปีเจ็ดปีแล้ว

นะ อ้าวโอเคนะครับไป ดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ของคุณบีมกวีครับก็ผลัดกันอ้อนน้องพี นะฮะ
เขาบอกน่ารักนะ อ่าลองไปดูลองไปดูนะครับ ลูกเด็กแฝดใช่ไหม
เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ตอนนี้เขาบอกว่าละมุนมากนะฮะ
สำหรับครอบครัวของคุณบีมกวีนะฮะกับคุณออย
ได้ลูกแฝดครับน้องทีแล้วก็น้องพี นี่เห็นไหมล่ะหอมแก้มเห็นไหมล่ะ
น้องพี่ด้วยได้ไหม หอมตรงไหน ตรงนี้นะ หอมตรงไหนได้อีกหอมตรงไหนได้อีกตรงนี้เหรอ หอมตรงไหนอีกตรงนี้ด้วยเหรอ พี่ชีชอบถ่ายวิดีโอไหมลูก ชอบเหรอ ไหนยิ้มให้พ่อดูหน่อยนะ ใช่ ได้เห็นไหมล่ะ ใช่เออ เด็กแฝดเนาะ เออเห็นไหมล่ะเออน่ารักเห็นไหมล่ะ อย่ายิ้มแบบเห็นตา

เดี๋ยวรออีกสักพักละบีมเอ้ย

ที่ไปตีท้ายครัวบ้านเขาอะ

คือตอนแรกก็รู้สึกว่าอยากมีพี่
พอแบบเจอสถานการณ์เข้าไปเราก็กังวล

เพราะว่าเรายังแบบออกมาทำงานข้างนอกอยู่ใช่ป่ะคะ

คนท้องยิ่งต้องระวังอะพี่
เลยแบบว่าพักแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
แล้วมดดำอะฮะ มีเมียไม่เป็นสนัดมีผัว
จะไปให้มีมีลูกไว้ เออ นะ นะ
เคก็น่ารักนะลูกของคุณบีม
พี่หนุ่มตอนตอนมายูเด็กมีอารมณ์แบบคุณพ่อมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งแบบ

มากมาก ไม่มี จับแก้มจับหน้าอะไรอย่างเงี้ยตอน

มายูจะเป็นเด็กแบบห้าวอะ
เวลาพูดอะไรก็ไม่สน

บอกให้บอกให้หันซ้ายก็จะหันขวา

คือไม่เป็นอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้

โอเคเดี๋ยวปิดเบรกสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้า
แต้วแอบเซ็กซี่ลงทะเลฮะ

ดูสิยอดไลฟ์เมื่อกี้มีคนแฟนคลับส่งมาให้ดู

คุณไอเมเฟื่องอารมณ์นั่งดูอูกัญชัยใส่เกงขาสั้นเธอ
โถหนุ่มตายแล้วนะ
เขาก็มีการแอบดงแอบดูคุณเหมือนกันนะเนี่ย

แล้วเป็นลูกกัญชัยขาสั้นพอดีเลยขาอ่อนพอดีเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมล่ะ
ปลุกความเซ็กซี่ที่ออกมาเสิร์ฟให้แฟนที่ติดตามกันน่ะนะคะ
กดหัวใจกันแบบรัวเลยสำหรับน้องแต้วนัทพรนะคะ
ล่าสุดเจ้าตัวก็มีการโพสต์ภาพขณะอยู่บนเรือด้วยความร่าเริงแจ่มใส
แต่ที่ทำแบบว่าสะดุดตาสุดคงจะหนีไม่พ้นชุดบีกินี่สีฟ้านี่แหละค่ะ
หลายคนยังลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าทะเลลุกเป็นไฟแล้วจ้า

เขามีเลยนะน้องแต้วเนี่ย เล็ก อืม นะ เจ้าแม่นา
คีนะ เจ้าแม่นาคีถ้านางสวยจริงนะ
เอ้าจู่ฮะงานก็เข้าน้องหวาย หวายปันทิสา
หลังจากที่เธอได้โพสต์ภาพเก่าในโปรเจกต์สองพันยี่สิบเอ็ดราตรีตอนนั้นนะฮะ
แต่ดันมีแฟนคลับของแก้มวิชญานีเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์โจมตีหาว่า
สาวหวายเนี่ยจงใจครอบภาพแก้มออกจากเฟรม
ไหนอะ ฮะ

คนไหนคือน้องหวายอะ หวายหวายตรงกลาง
คนผมสีแบบว่าทอง
แล้วคนขวามือล่ะ อ๋อมิลลิ น้องมิลลิ มิลลิ
ก็จะมีเขามี แต่งหน้าผมจำไม่ได้เลยทั้งคู่เลยเนี่ย

ไม่แต่ว่าหวายเนี่ยผมสนิทกับคุณพ่อน้องหวายนะ
เออพี่ต๊อปอะ อืม อ่า

หวายรู้จักเขาว่าให้เกียรติไหมคือเอาง่ายที่มันจะต้องมีแก้ม

ปรากฏงานนี้เจ้าตัวไม่รอช้ารีบชี้แจงว่าสติค่ะ
เป็นแบบนี้นี่เองคือแบบไหนคะ
ถ้าจะครบจริงก็คงลงแค่รูปคู่ค่ะ

ถ้าหวายอยากลงรูปแค่รูปคู่ทำไมหวายจะไม่ลงรูปคู่คะ

เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าร้อนตัวขอบพระคุณค่ะ

งงใช่ไหม งงเหมือนกันงงไม่เข้าใจคืออะไร
ไม่รู้ว่าก็คือนางถ่ายรูปที่จริงรูปมันมีสามคน

แก้มเขาจะยืนอยู่ข้างหลังอีกคนนึงข้างหลังอย่างนี้
ก็เลยดันมีไปเขียนว่าแบบทำไมลงรูปแบบไม่ให้เกียรติใช่ไหม

บางทีมันอาจจะติดข้างหลังติดอะไรอย่างนี้

อ๋อ แค่นั้นเอง

แต่บางทีพอรูปบางอันด้วยเฟรมของรูป

โพสิชั่นบางอันหรือ ภาพ ลงในอินสตาแกรมมัน

มันจะตัดบนตัดล่างนิดหน่อยข้างหน่อยอะไรอย่างนี้
แล้วหวายก็ออกมาบอกคนละรูปด้วย
คนละรูปด้วยคนละรูปกันด้วยอ๋อโอเคคนละรูปเลยนะอันนี้
เวลาตากล้องถ่ายเขาคงจะเก็บโมเมนต์หลายอัน
บางทีอาจจะมีพี่คนเดียวหนูคนเดียวหรืออะไรอย่างนี้รวมกัน
แต่เชื่อวันนี้ผมจำหน้าน้องไม่ได้เลยทั้งสองคนเนี่ย

เออแต่งหน้าแบบเป็นสาวเลยอะ

ลูกเขาไม่มีอะไรคุณหนูคุณอีกแล้ว
มือคนละอัน มือก็คนละแบบแล้ว

อีกรูปหนึ่งเขา คุมไว้อย่างนี้ไว้ใต้
หวายเขากุมไว้อย่างนี้เอ้ยกุมมืออย่างนี้
รูปใช่ไหม อืมคนละรูปกัน อ่าเข้าใจแล้ว บางทีก็เนาะ อ้าว
พรุ่งนี้วันศุกร์แล้วค่ะอาทิตย์นี้ผ่านไปอย่างรวดเร็วจริง
รัฐนิวโชว์ไปติดตามสถานการณ์เหตุบ้านการเมืองกันกับไทยรัฐนิวโชว์

ก็ใส่ ใส่แต่ไม่จำเป็นก็ไม่ใส่ โอเคกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ไปกันก่อนฮะสวัสดีครับ เออ ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป